คุณผู้ชมคะนับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกของวงการสื่อมวลชนด้วยนะคะ
เพื่อค้นหาสุดยอดนวัตกรรมที่จะช่วยผลักดันวงการสื่อ
ให้ก้าวไกลไปยิ่งกว่าเดิมค่ะ

แล้วเมื่อวานนี้นะคะท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักของผู้เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
เวทีสร้างสรรค์นวัตกรรม ภายใต้แนวคิดสื่อเพื่อสังคมยุคใหม่
ชวนคนรุ่นใหม่หรือบุคคลทั่วไปที่สนใจ
และมีความตั้งใจที่อยากจะผลักดันวงการสื่อไทยให้ก้าวสู่ยุคใหม่ไปด้วยกัน
งานนี้ไม่จำกัดอายุสายงานและความเชี่ยวชาญ
มาร่วมกันสร้างสรรค์ไอเดียใหม่
เพื่อให้เกิดโซลูชั่นและนวัตกรรมที่จะช่วยพลิกวงการสื่อ
และตอบโจทย์ความต้องการของผู้อ่านได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการไปแล้วหวานนี้
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ
โดยมีคุณธนวลัยวัชรพล
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์
ไทยรัฐออนไลน์กล่าวเปิดงานค่ะ
ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ
ว่าเราอยากรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่
หรือว่าคนที่เขาเก่งทางด้านเทคโนโลยีเนี่ย
หรือว่าช่วยปรับเปลี่ยนวงการสื่อของไทย

ว่าอยากจะเห็นไอเดียใหม่ๆจากผู้เข้าแข่งขันทุกคนเลยอะค่ะ
งานนี้ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่าง
อุตสาหกรรมเทคโนโลยีและธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะ
ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้
และแลกเปลี่ยนแนวคิดกับผู้เข้าแข่งขัน
ซึ่งมีทีมผ่านเข้ารอบทั้งหมด สิบเอ็ด ทีมจากทั้งหมด สี่สิบหก ทีมค่ะ
โดยใช้เวลาในการแข่งขัน สองวันหนึ่งคืน
เริ่มตั้งแต่วันนี้ซึ่งทุกทีมนะคะ
จะมีเวลาทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และในวันนี้ค่ะเวลา สิบหกนาฬิกา
ทีมผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอผลงาน
เพื่อเฟ้นหาสุดยอดทีมที่ตอบโจทย์

ผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนบาท

ได้รับเงินรางวัลรางวัลละ สามหมื่น บาท
พร้อมโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ร่วมกับไทยรัฐออนไลน์ด้วยค่ะ